เบรกที่แล้วเนี่ยข่าวลือกันไปแล้วมาเบรกนี้ข่าวลือก็มาอีกแล้วเหมือนกัน
แพร่สะพัดกันทั่วโลกโซเชียลเลยนะคะเขาบอกกันว่าสิบปีไม่มีความหมายแล้วล่ะ
ตอนนี้สำหรับค่ายเพลงดังกามิกาเซกำลังจะปิดตัวลงไป
จะบอกเลยว่าวัยรุ่นยุคนั้นเนี่ยรวมไปถึงพวกเราเราด้วยเนี่ย
โตมากับค่ายเพลงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นรู้สึกใจหาย
ตกลงจริงไม่จริงเดี๋ยวติดตามข่าวนี้กันหน่อยค่ะ

เขาบอกว่านี่เป็นกระแสข่าวดังนะคะคุณ
มันมาจากเพจที่มีชื่อว่าตำนานกามิกาเซ
ซึ่งได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุบอกว่า
แจ้งข่าวทุกคนกามิกาเซปิดค่ายลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไป
ขอบคุณที่สร้างความสุขมาตลอด สิบ ปี

แล้วก็ต้องยอมรับว่าเด็กวัยรุ่นยุคนั้นเนี่ยก็

แล้วก็พากันโอดครวนด้วยความเสียใจนะคุณ

โตมาด้วยกันจริงขณะที่มีบางคน

ข่าวเนี่ยเป็นข่าวปลอมหรือเปล่า
เนื่องจากว่าทางค่ายเองก็ยังไม่ได้มีการประกาศ

มิกาเซเนี่ยสังเกตกันดีนะ

ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
เหมือนมันเป็นการตอกย้ำความน่าเชื่อถือของกระแสข่าวที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพของผู้บริหารของทางค่าย
เขาเคยบอกเอาไว้ว่าการทำค่ายเพลงเนี่ยมันเป็นงานที่ยากมาก
แล้วก็สิบปีที่ผ่านมาต้องต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมากที่สุด
พอเทคโนโลยีเปลี่ยนไปปุ๊บค่ายเองก็ต้องปรับตัวปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ต่าง
เพราะฉะนั้นการที่จะได้กำไรให้กับศิลปินแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นเรื่องยากมากเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสังเกตดีศิลปินยุคใหม่เนี่ยจะไม่ออกเป็นเทปเป็นอัลบั้มอะไรก็ว่า
แล้วทีนี้ศิลปินก็ไม่มีกำลังใจจะทำงานกันด้วย
นี้มันก็เลยทำให้ค่ายเพลงอยู่ยากมากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการยืนยันออกมาจากทางค่ายกามิกาเซนะคะ
ว่ามีการปิดตัวลงจริงหรือไม่เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีหนึ่ง